ไปดูเหตุการณ์ฆ่ากันตายที่โพธารามราชบุรีกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมเพื่อนรักชาวเมียนมาตั้งวงกินข้าวกันนะฮะ
กินไปกินมาแทงกันตาย
คือถ้าเกิดว่าในวงข้าวมันมีแต่ข้าวมันคงไม่เกิดปัญหาหรอกค่ะ

ไม่พอใจค่ะใช้มีดกระซวกแทงเพื่อนชาติเดียวกัน

และห้องพักตรงนี้ก็ไม่ใช่ห้องของทั้งสองคนด้วย

ใช่ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะสภาพศพที่เกิดขึ้นนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นภายในบ้านเช่าหลังหนึ่ง
ตำบลหนองโพอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วตำรวจสพโพธารามก็ต้องไปตรวจสอบสภาพศพของผู้ตาย
ผู้ตายเนี่ยชื่อว่านายช้างเป็นชาวเมียนมาค่ะ
นอนคว่ำหน้าอยู่ใกล้กับประตูเหล็กหน้าบ้าน
มีแผลถูกแทงเข้าที่ราวนมซ้ายเนี่ยลึกสามนิ้วนะคะโอ้โหลึกนะ
ส่วนผู้ก่อเหตุชื่อว่านายไปโซเป็นเพื่อนชาติเดียวกัน
หลังก่อเหตุก็หลบหนีออกไปจากบ้านพักหลังนี้ทันที
ทีนี้เพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นของเป็นเจ้าของบ้านพักตรงนี้
ชื่อว่ากูไนเป็นชาวเมียนมาเหมือนกันค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเมื่อสี่วันที่แล้ว
ทั้งคนก่อเหตุแล้วก็คนตายมาขออาศัยอยู่ด้วย
ขออยู่แบบชั่วคราวอะค่ะเนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ย
ยังหางานทำไม่ได้อะนายกูไนก็ให้อยู่ด้วยนะคะ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่แล้วแหม
ก็สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับนายกุนัยเหมือนกันนะคะเนี่ย
เพราะทั้งคู่มีปากเสียงกันบ่อยครั้งมาก
จนกระทั่งวันเกิดเหตุนี่นั่งกินข้าวกันค่ะคุณผู้ชม
กินข้าวด้วยกินเหล้าไปด้วย
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเอ่ยปากเตือนเพื่อน
บอกว่าเปิดเพลงอะเปิดเบาหน่อยได้ไหม
เปิดเพลงเสียงดังมันไปรบกวนชาวบ้าน
แล้วชาวบ้านเองก็เคยมาเตือน อะเจ้าของห้องเช่าก็เคยมาเตือน ครับ
แต่ผู้ตายไม่พอใจคุณผู้ชม
สุดท้ายก็มีปากเสียงกันรุนแรงนะคะ
บานปลายถึงขั้นชกต่อยกันก่อน ชกต่อยเสร็จปุ๊บอืม
ระหว่างนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมระหว่างที่ทั้งสองคนทะเลาะกัน
นายกูไนซึ่งเป็นเจ้าของห้องพักเนี่ยแอบดูอยู่ด้วยนะคะ
ดูผ่านฝาไม้กั้นห้องแต่ไม่กล้าเข้าไปห้าม
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะคนก่อเหตุหรือว่านายไปโซเนี่ย
ถือมีดทำครัวอยู่ด้วยกลัวว่าจะโดนลูกหลงอะค่ะ
แล้วสุดท้ายก็จริงด้วยนะคะนายไปโซใช้มีดทำครัวเนี่ย
้วงแทงผู้ตายจนล้มลงกับพื้น
ทีนี้กูไนทำไงกูไนบอกว่าทำอะไรไม่ได้
ก็ทำมากสุดคือหยิบมือถือมาถ่ายคลิปค่ะ
พยายามถ่ายคลิปเอาไว้แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ย
เห็นเข้าพอดีบังคับบังคับเลยค่ะ
บอกลบคลิปเลยนะลบคลิปเดี๋ยวนี้
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ถือมีดของกลาง
วิ่งออกจากบ้านไปโดยไม่ได้สวมรองเท้า

ทีนี้เบื้องต้นค่ะตำรวจชุดสืบสวนสพโพธารามเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งแกะรอยติดตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะคะ
นี่เล่าเป็นเหตุสังเกตได้นะสุดท้ายฆ่ากันตายเลย
โอ้โหนี่กลัวนายกูไนที่เอามือถือมาถ่ายคลิป
กลัวจะโดนแทงไปด้วยนะเนี่ยไม่โดนไปนะฮะ